มาดูเหตุสะเทือนใจกันบ้างฮะคนยิงหมาครับ
ใช่ค่ะคือเอาขนมไปให้หมาแล้วหมางับนิ้ว
พอหมางับนิ้วก็เลยโมโหเอาปืนยิงคุณผู้ชมมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย

เลยนะคะ เขายิงเลย ตายแล้ว มันตายแล้วอะ โอ้ ตายเลย มัน

ใช่ค่ะสามนัดเห็นไหมนัดแรกพอมันโดนแล้วมันก็เจ็บ
มันก็ยังวิ่งวิ่งวนอยู่แต่พออีกสองนัดน่ะ มันลงไปนอนตายแบบนี้เลยนะคะ
นี่คือเจ้ามารวยค่ะคุณผู้ชมเป็นสุนัขพันธ์บางแก้วผสม
คนที่ยิงเนี่ยเป็นเจ้าของโรงแรมย่านตลาดนัดซอยยี่สิบมิถุนา
แขวงสามเสนนอกเขตห้วยขวางก็ยิงจนหมามันตายอะค่ะ ครับ
คนที่ถือปืนเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมดูในภาพอันนี้เราซูมให้แล้วนะคะ
แล้วจริงมีชาวบ้านคนหนึ่งเห็นไหมกำลังคุยกำลังเหมือนกับไกล่เกลี่ยอะไรกันอยู่อะค่ะ
แล้วพอชาวบ้านอีกคนนึงเดินเข้ามาแล้วยกมือไหว้คนที่ถือปืนอยู่
เจ้ามารวยมันก็วิ่งกระดิกหางตรงมาที่คนที่ถือปืนยืนอยู่อะค่ะ
ทีนี้เขาก็เล็งไปที่มารวยชาวบ้านเนี่ยเห็นช่วยกันไล่มารวยให้ออกไปแล้วนะ
ปรากฏว่าเจ้ามารวยไม่ออกแล้วมันก็เลยเป็นคลิปแบบที่คุณผู้ชมเห็นนี้
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่แปดตุลาคม คือในถ้าดู เวลา ในกล้องตอน เก้าโมงห้าสิบหก นาทีมันจะใกล้กับเขาเนี่ยถูก ชนเนี่ยครับ
คนยิงเนี่ยที่บอกว่าเป็นเจ้าของโรงแรมเขาเอาขนมไปให้มารวย ทีนี้พอไปให้แล้วมันก็งับนิ้ว
เลยเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้เจ้าของมารวยเองเนี่ยยังร้องไห้ไม่หยุดเลยนะคะ ครับ
แล้วคนที่เขาเห็นเหตุการณ์คนที่เขาได้ดูคลิปเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนี้ มารวยจะไม่ได้รับความเป็นธรรมรู้ไหม
เพราะว่าคนยิงอะอ้างแบบนี้บอกว่าปืนลั่นเอาปืนมันจะลั่นได้ยังไงอะ
อย่างที่ภาพคุณผู้ชมเห็นนะเหมือนกับตั้งใจยิงเลยนะคะทีนี้เขาก็เลยมีการหาหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดเนี้ย
ซึ่งมูลนิธิเนี่ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะจัดให้ทุกข้อหาเลยทั้งทารุณกรรมสัตว์ทั้งเรื่องของพรบอาวุธปืนด้วย
แล้วเจ้ามารวยเนี่ยนะคะจริงมีคนเอามาปล่อยทิ้งไว้
เจ้าของตลาดเขาก็รักเขาก็สงสารเขาก็เอ็นดูมัน
นี้มานะฮะ คือตอนที่มันมีชีวิตเนี่ยมันน่ารักมาก มันเชื่องใช่ค่ะ
แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้พนักงานสอบสวน เจ้าของคดีเนี่ยก็กำลังจะแจ้งข้อกล่าวหา
ให้ผู้ต้องหารับทราบแล้วคือทารุณกรรมสัตว์พรบ อาวุธ ปืน ใช่ ค่ะ
พกพาอาวุธปืนแล้วก็ยิงปืน
รอแต่เพียงเจ้าของมาแจ้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์
ซึ่งเป็นคดีส่วนบุคคลและเป็นสิทธิ์ของเจ้าของ
ที่จะไกลเกลี่ยยอมความหรือไม่ยอมความก็ได้
เพราะโทษทำให้เสียทรัพย์มีโทษจำคุกสามปี
สูงกว่าโทษสูงสุดของการทารุณกรรมสัตว์อีกนะครับ
คือถ้าเจ้าของมาแจ้งความแจ้งไปเลย
นอกจากทารุณกรรมสัตว์แล้ว อีกคดีหนึ่งแจ้งไปเลยว่าทำให้เสียทรัพย์ โอ้
แต่พอคลิปนี้ถูกแชร์ไปเนี่ยนะดิฉันเข้าไปดูคนไปคอมเมนต์เยอะเลยอะ
ก็ใครที่เป็นคนรักสัตว์เห็นภาพนี้มันก็บีบหัวใจรับไม่ได้จริง
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเจ้าของอย่ายอมความนะ แล้วก็ถามว่าเนี่ย
ขนาดหมามันกระดิกหางอยู่คุณยังไปยิงมันจิตใจคุณทำด้วยอะไร
แล้วบางคนเขาก็บอกว่ามันเป็นความพลาดของตัวคุณเองหรือเปล่า
เวลาให้อาหารให้อาหารกับมือหมามันก็อาจจะงับพาด
คือคุณประมาทเองแล้วอยู่ดีจะโมโหมาก่อเหตุแบบนี้
มาฆ่าหมาแบบนี้โอ้สะเทือนใจนะ
คิดดูดิคุณยังทำกับหมาได้
ถ้าคุณไปเจอคนที่แบบเออมาแบบเหมือน

คุณไม่ควักปืนมายิงคนอื่นตายเหรอ